อยากจะขอเชิญชวนแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ
ให้มาร่วมเชียร์ร่วมชมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ